ที่อุดรธานีคุณยายวัยเจ็ดสิบเก้าปีออกมาร่ำไห้ขอให้คนช่วย
บอกว่าหลานชายถูกเท่าแก่ร้านอาหารซีฟู้ดโดนจับไปเป็นตัวประกัน
เนื่องจากว่าน้าอีกคนนึงไปเชิดเงินเท่าแก่ไปสองแสนห้านะครับ
คุณยายคนนี้คือคุณยายคำมาลาศรีอายุเจ็ดสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านดุงอุดรครับ
ออกมาร้องไห้ขอให้สื่อช่วยหน่อย
เพราะว่าหลานชายชื่อว่าในเอี่ยวอายุยี่สิบหกปีถูกเท่าแก่ร้านซีฟู้ด
สมุทรสาครตัดการติดต่อตั้งแต่วันที่สิบตุลาคม
ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ไม่รู้จะเป็นอย่างไร
คุณยายบอกว่าหลานเนี่ยคือเอี่ยวไปทำงานกับในชาติ
ซึ่ง ชาติก็เป็นลูกของยายไปอยู่ที่ร้านจำหน่ายอาหารทะเลซีฟู
ชื่อดังที่สมุทรสาครคุณผู้ชมยายเนี่ยรับโทรศัพท์จากเจ๊เจ้าของร้าน
บอกว่าเนี่ยชาติเนี่ยลูกของยายเชิดเงินค่าอาหารของไปเนี่ยสองแสนห้าเลยนะ
แล้วติดต่อไม่ได้เลยเลยเอาจับตัวเอี่ยวเป็นตัวประกัน
ให้ยายรีบไปเอาเงินสองแสนห้ามาคืนนะหรือว่าติดต่อให้ชาติเอาเงินมาคืนก็ได้
ถ้าไม่เอามาคืนเตรียมลงศพไว้รอได้เลย
อันนี้เจ้าของร้านเขาว่าอย่างนั้นตามที่คุณยายเล่า
ตอนแรกยายนึกว่าพูดเล่นพูดแซว
พอโทรไปหาลูกไม่มีใครรับ

ยายส่งข้าวส่งอาหารไปให้หลาน
โดนตีกลับมาหมดไม่มีคนรับ
ตอนนี้ยายตกใจมากเพราะเป็นห่วงทั้งลูกและหลาน

ทั้งลูกทั้งหลานไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนี้ได้อย่างไร
ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวยายจะไปแจ้งความวันนี้แหละ
จะไปแจ้งความและอยากให้ตำรวจติดตามมาให้ได้
ว่าตอนนี้ลูกกับหลานเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วเงินสองแสนห้าลูกเขาเอาไปจริงหรือเปล่า